คุณผู้ชมครับไม่เพียงแต่สื่อในประเทศไทยครับ
ที่มีการเกาะติดการทำข่าวการชุมนุมในครั้งนี้ครับ
ต่างชาติเองก็เข้ามาเกาะติดการทำข่าวเหมือนกัน
แล้วก็รายงานเหตุการณ์กลับไปยังประเทศต่าง
วาระการครบรอบ สี่ ปีรัฐประหารของประเทศไทยนะครับ
รายงานว่าสถานการณ์การเมืองของไทยตอนนี้กำลังวุ่นวายครับ
เนื่องจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
กำลังเผชิญกับคลื่นมหาชนภายใต้ชื่อกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง

ออกไปรวมตัวกันเดินขบวนกดดันให้กับรัฐบาลจัดเลือกตั้งเร็วที่สุด
หลังจากที่มีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปหลายครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
และจนถึงขณะนี้ก็ไม่มีความชัดเจนเรื่องของการเลือกตั้ง
ขณะเดียวกันก็ยังเป็นประเด็นข้อสงสัยในการทำงานที่ไม่โปร่งใสของรัฐบาล
ที่ทำให้ประชาชนบางส่วนไม่พอใจ
รายงานข่าวระบุว่าที่บริเวณหน้าธรรมเนียบรัฐบาลขณะนี้เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกว่า สามพัน คน
ตรึงกำลังรอบพื้นที่การชุมนุม
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ประกาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลบอกว่า
ธรรมเนียบรัฐบาลเป็นเขตควบคุมพิเศษ
ห้ามผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนออกจากพื้นที่อนุญาต
รวมไปถึงห้ามเข้าธรรมเนียบรัฐบาล
ฝ่าฝืนเจ้าหน้าที่จะทำการใช้บังคับใช้กฎหมาย
ดำเนินคดีอย่างจริงจังด้วยนะครับ
วัฒน์หรือว่าจานิวแก่นำของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง

กลุ่มผู้ประท้วงไม่ต้องการจะขยายเวลาการชุมนุม
แล้วก็ไม่ต้องการจะให้เกิดเหตุรุนแรงขึ้น
เพียงแต่ต้องการมาทวงสัญญาสามข้อคือหนึ่ง
ต้องการให้มีการเลือกตั้งในปีนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับ
สอง ยุบคอสชและให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเพียงรัฐบาลรักษาการ
และสามเรียกร้องให้กองทัพหยุดสนับสนุนคอสช.
ถือเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่รัฐบาลต้องเผชิญและอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทางการเมืองอีกครั้ง
นอกจากนี้ยังได้ทิ้งท้ายบทความด้วยความเห็นของดรทิตินันพงศุทธิรักษ์อาจารย์คณะรัฐศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกว่า
สถานการณ์การเมืองของไทยต้องเข้าสู่ภาวะย่ำแย่จนแทบถึงที่สุดก่อน ถึงจะสามารถฟื้นคืนและเดินหน้าเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ครับ